เดินทางไปรับศพพี่ชายพร้อมระบุว่ายอมรับผลการตรวจของเจ้าหน้าที่ครับ
นายชัยนรงค์อนุกูลน้องชายของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงาครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีออกเอกสารสิทธิดินโดยมิชอบหลายแปลงในจังหวัดพังงาและภูเก็ต
หนังสือต่อนายอินทราวุฒิสมมาตรหัวหน้าศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอศพพี่ชายนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
เพราะมีขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
และไม่ว่าผลพิสูจน์การเสียชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ต้องยอมรับ
ส่วนเรื่องความคืบหน้าในคดียังเงียบและยังไม่มีการติดต่อมา
รวมทั้งเรื่องคดีความที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องนั้น
ตำรวจก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่ออะไรมาเช่นกัน
แต่ว่าศาลอาญาได้ส่งหนังสือให้ไปรับฟังการไต่สวนการตาย โดย
สารมีกำหนดนัดแรกวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับ
นายชัยนรงค์กล่าวอีกว่าสำหรับประเด็นที่เคยไปติดต่อทางกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอทราบผลการตรวจสอบของคณะกรรมการกลางที่กระทรวงจัดตั้งขึ้น
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับนายจรรงเองก็ยังไม่ได้รับข้อมูลดังกล่าว
มีเพียงหนังสือซึ่งลงนามโดยประหลัดกระทรวงยุติธรรมที่ชี้แจงว่าไม่สามารถมอบเอกสารผลการตรวจสอบได้
เนื่องจากเป็นเอกสารความลับทางราชการ
ด้านนายอินทราวุฒิก็กล่าวว่าหลังจากนี้ก็จะเสนอเรื่องดังกล่าวไปยังประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ผ่านทางพันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารวุฒิรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล ดี เอส ไอ เพื่อพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปครับ